ความคืบหน้าเหตุฆาตกรรมนักธุรกิจหญิงที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ล่าสุดนะครับตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับกำลังขอสารท่านออกหมายจับฮะ
เหตุฆาตกรรมนะครับเกิดขึ้นในบ้านนี้ฮะเป็นบ้านใหญ่สวยทีเดียวนะครับ
บ้านเลขที่ ห้าสองสอง หมู่ที่ หก ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ
คนร้ายใช้ของมีคมฆ่านางสาวรัฐคณิสรจารุพัฒน์กิติโชธ
เธออายุ ห้าสิบหก ปีเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดเรติกรุ๊ป
ทำธุรกิจเกี่ยวกับโครงข่ายอินเทอร์เน็ตครับเธอเสียชีวิตในบ้านนี้
แล้วก็คนร้ายยังทำร้ายนายรุจิภาส โชติธรรมอายุ ยี่สิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
ในบ้านพบร่องรอยการต่อสู้ครับมีการรื้อค้นเอาทรัพย์สินไปหลายรายการนะครับ
โดยเฉพาะสร้อยทองที่ผู้ตายสวมติดตัวนะฮะสองบาทนะครับหนักสองบาท
ถูกคนร้ายเอาไปด้วยแล้วก็สร้อยคอทองคำของผู้บาดเจ็บอีกสองบาทก็หายไปเหมือนกัน
ล่าสุดนะครับพันธุ์ตำรวจเอกสุธินันคงแช่มดี
จังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยบอกว่า

เนื่องจากมีกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงข้ามบ้านของผู้ตาย

คนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่
ขี่ไปจอดที่หน้าบ้านของผู้ตายแล้วก็เดินเข้าไป
จากนั้นนะครับก็เดินกลับออกมาเวลาบ่ายสอง
โอ้โหใช้เวลาอยู่ในบ้านนานทีเดียวนะฮะเก้าโมงถึงบ่ายสอง
แล้วก็ขี่จักรยายนคันเดิมหลบหนีไป
เจ้าของธุรกิจน้ำดื่มนะซึ่งมีบ้านอยู่ห่าง
จากบ้านที่เกิดเหตุไปร้อยเมตรเท่านั้นฮะ หลังก่อเหตุฆาตกรรมนะครับ
เขาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ออกจากบ้านอย่างมีพิรุษแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
ซึ่งหลังจากรู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับตำรวจก็บุกไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุทันที
แต่ไม่เจอแล้วตอนนั้น นางคณิตถาศีลธรรม
แฟนของนางสาวรัฐคณิสรผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
พอเห็นหน้าคนร้ายในกล้องวงจรปิดยิ่งตกใจเข้าไปอีก
พบว่าเป็นคนแถวนั้นรู้จักกันดีเลย
แล้วแฟนของเธอเนี่ยก็เคยช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองนะฮะ
ให้กับผู้ก่อเหตุอยู่บ่อยไม่น่ามาฆ่ากันแบบนี้เลยครับ
ให้เขาตั้งตัวไง แต่พอเราช่วยไปแล้วเกิดความเคยชิน พอมีปัญหาก็โทรมา มีปัญหาก็โทรมา แบบเนี้ย คือมันเอาง่ายไง แล้ว ไม่รู้ไม่รู้มันเกิดอะไร เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย กลับมาจากกรุงเทพ ทราบข่าวตอนประมาณบ่ายสี่โมง บ่ายสามบ่ายสามหรือบ่ายสี่เนี่ยค่ะกำลังขับรถอยู่อ่างทอง
ลูกชายด้วย ลูกชายโดนจับมัดมือมัดเท้า
แต่ลูกชายหนีออกมาได้
เมื่อวานนางคณิตถานะครับตั้งรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาทนะครับ
สำหรับการติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดี
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ย
คนร้ายมีหนี้นอกระบบนะครับ
น่าจะโดนกดดันจากเจ้าหน้าที่แหละ

ก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุแบบนี้ฮะ
คือก็ต้องบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยนะคะ
นี่ภาพจากบ้านตรงข้ามที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

พ่อของนายชโนชัยเนี่ยนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปหาที่บ้าน
อำนวยวงแสงค่ะอยู่บ้านคนเดียว
ก็ถามบอกว่าเมื่อเช้าวานนี้นายชโนชัยเอาหลานมาฝาก
ก็คือลูกของนายชโนชัยนั่นแหละฝาก
ฝากไว้ให้เลี้ยงแล้วก็หายตัวไปเลย
จนตำรวจมาที่บ้านตอนหัวค่ำถึงได้รู้ว่าลูกชายคือผู้ต้องสงสัยก่อเหตุ
ฆ่านางสาวรัฐคณิสรเพื่อนข้างบ้าน
ก็เลยให้แม่โทรหานายชโนชัยให้แม่โทรหาลูก
ก็ได้รับคำตอบจากปลายสายอ้างว่าเดินทางไปส่งของที่พิศนุโลก
แล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ
เขาก็ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยทำจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าหากว่าทำจริงก็ขอให้ลูกกลับมามอบตัวโดยเร็วนะคะ
ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างลูกชายของเขากับครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
พ่อบอกว่านางสาวรัฐคณิสรถือว่าเป็นคนมีบุญคุณนะช่วยเหลือลูกชาย
โอนเงินให้ลูกยืมกว่าแปดแสนบาทให้มาตั้งตัว

รู้ครอบครัวเขาก็รู้บอกว่าเนี่ยโอนมาให้แปดแสนให้มาทำธุรกิจน้ำดื่ม
แล้วลูกชายเนี่ยตอนนี้ก็มีปัญหาทางด้านการเงิน
ก็ไปตั้งวงเล่นแชร์แล้วไม่มีเงินจ่ายไงคุณนัทพงศ์
ลูกชายเนี่ยก็เอาบ้านไปจำนองไว้ด้วยคาดว่าน่าจะเครียด
นี่พ่อพูดนะคะคาดว่าน่าจะเครียดและกดดันจากเรื่องหนี้สิน
แล้วที่ผ่านมาลูกชายเองก็ถูกนางสาวรัฐคณิสรทวงถามหนี้สินที่ยืมไปอยู่บ่อยๆด้วย
คุณพ่ออยากจะฝากอะไรบอกถึงลูกไหมครับ
โดถ้าเกิดมึงทำผิดจริงมึงก็มารับผิดนะ
เพราะไหนๆมันก็ทำเขาไปแล้วอะ
แค่นี้เนี่ยมึงไม่ต้องกลัวรักติดคุกไม่ลำบากรักมึงอย่าไปดื้อเขาอย่างเดียว

นี่แหละค่ะตอนนี้พ่อก็ต้องตอบคำถามอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็กลับมานะคะให้การกับตำรวจด้วยนะคะ
มีน่าล่ะคนร้ายถึงเข้าไปในบ้านของผู้เสียชีวิตได้
รู้จักกันนี้เองรู้จักกันดีด้วย